จริงหายไปตั้งนานแล้วนะแต่เพิ่งจะมาเป็นข่าวนี่แหละค่ะ
ด้านหลังของเรานี่ตามหา ห้าน้าหลานหายปริศนา ครับ
แล้วดูสิด้านหลังดอมคือมีเด็กอะสิบสามเองนะสองคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
ก็หายไปด้วย ทั้งหมดนี้เลยเหรอทั้งรูปนี้คือหายไปเหรอ
คนเนี่ยหายไปไม่เห็นเลยว่าเอ๊ะหายไปไหนมีเบาะแสแค่ว่า
มีคนขับรถตู้มารับทั้งห้าคนไป แล้วรับแล้วไปที่ไหนต่อ

นี่ต้องค่อยๆกันตาต้องต้องค่อยๆตามกันค่ะเรื่องนี้เนี่ยได้รับการร้องเรียน
ตามหาน้าสาวแล้วก็ตามหาหลานทั้งหมดห้าคนนี้ค่ะ
ขาดการติดต่อไปเพราะว่าวันสุดท้ายที่มีเบาะแสคือ ยี่สิบสอง เมษา
แล้ววันนี้ ยี่สิบเก้า มิถุนาคุณผู้ชม สอง เดือนกว่าๆแล้วนะคะ
เป็นห่วงมากแล้วก็เลยอยากให้สื่อช่วยหน่อย
คนที่หายตัวไปมีใครบ้างเอามาดูกันเลยค่ะ
คนแรกเนี่ยคือนางอุสาปานรอดอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณน้ำฝนเป็นน้าสาวของคุณน้ำฝนค่ะ
แล้วก็มีเด็กชายพรพิพัฒน์ปานรอดหรือว่าน้องฟอร์ดอายุสิบสามปี
มีนางสาวชนนิการโตชนกหรือว่าน้องบีมอายุยี่สิบสองปี
ดอกจันทร์ไว้ก่อนนะดอกจันทร์น้องบีมเอาไว้ก่อนนะ
แล้วก็มีนางสาวยาสุมินโจมฤทธิ์หรือว่าน้องรุ้งอายุ ยี่สิบสอง ปี
รวมถึงอีกคนนึงค่ะน้องฟ้าใสเด็กหญิงศิรประภารุจิตอายุสิบสามปี
เห็นไหม น้าอายุสี่สิบสามแล้วก็มีอายุยี่สิบสอง สองคนที่เหลือเป็นเด็กอะค่ะ
ซึ่งคุณน้ำฝนเนี่ยนะเป็นคนที่โพสต์ตามหา
เล่าให้ฟังบอกว่าต้นเรื่องเนี่ยมาจากบีม
บีมก็คือเมื่อกี้ที่บอกว่าให้ดอกจันทร์ไว้ก่อน
นางสาวชนนิการคนนี้นั่นแหละเป็นลูกของน้าสาวคือนางอุสา
นี่ค่ะทำเป็นผังคุณผู้ชมจะได้ฟังข่าวนี้แบบเข้าใจ
แล้วบีมเนี่ยไปทำงานที่ผับในเมืองสุราช
ทีนี้ไปเจอนางสาวปลาเห็นรูปตรงกลางใช่ไหม
นางปลาหรือนางเสาปลาเนี่ยนะคะคนนี้นี่แหละ
วงเล็บว่าอะไรอะ อุ้ย นางนกต่อดอม
ทีนี้ปลาเนี่ยนะเป็นคนแนะนำให้บีมเนี่ยได้รู้จักกับแบงค์
แบงค์เสื้อดำเนี่ยค่ะนายลมกรดแสงสว่างอายุสามสิบหกปี
ทีนี้พอแบงค์รู้จักกับบีมเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
คบกันละเป็นแฟนกันแบงค์ใช้วิธีเลย
เข้าหาว่าที่แม่ยายก็หมายถึงแม่ของบีม
หรือว่านางอุสาที่หายตัวไปนั่นแหละค่ะ

แม่ผมเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน

แล้วผมอาจจะชวนแม่มาร่วมลงทุนด้วยนะ

ก็เลยไม่ได้ลงทุน แต่นี่ขนาดไม่ได้ลงทุนนะ ครับ
ยังหลอกให้แม่ขายที่ดิน

แม่ น้องน่ะที่ยังเรียนอยู่อะ

เดี๋ยวผมจะรับเป็นลูกบุญธรรมนะ

เดือนละเจ็ดพัน แล้ว อืม

ปลดหนี้ทกศหนี้รถยนต์

เพราะว่าผมรักบีมลูกสาวแม่นะ

ทีนี้พอมาดู
วันที่ ยี่สิบสอง เมษาหน่อยคุณผู้ชม

การศึกษานะเดี๋ยวจะให้รถตู้มารับนะ

ไม่ได้บอกเหตุผลว่าแล้วทำไมไม่ไปด้วยกันขึ้นรถตู้

ส่วนส่วนอันนี้ส่วนอันนี้เป็นรถ

แล้วแบงค์เนี่ยขับรถกระบะของน้าอุสาไป

ทีนี้ค่ะวันที่เจอทั้งห้าคนเนี่ย

น้ำฝนเนี่ยเซ็นเอกสารเกี่ยวกับรถของน้าอุสานั่นแหละ

เห็นว่าห้าคนเนี่ยนั่งอยู่ในรถตู้

ทำไมไม่ลงมาไม่มีใครลงมาเลย

คงจะไปไหนกันต่อมั้งก็เลยปล่อยไม่ได้สนใจ

ที่ทั้งห้าคนไม่ลงมาจากรถตู้
เพราะอะไรเพราะคนขับรถตู้

นายนพดลนายนพดลน่ะ
เอาปืนจี้ทุกคนในรถ

นี่คือคนขับรถตู้ค่ะนายนพดล
แล้วหลังจากนั้นน่ะติดต่อไม่ได้เลยลองฟังคุณน้ำฝนเล่าหน่อยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าพาไปไหนแต่ว่าที่เขาเที่ยวพาไปเขาบอกว่าจะพาไปทำเรื่องเกี่ยวกับทุนการศึกษา แต่พอไปติดตามที่โรงเรียน
โรงเรียนบอกว่าไม่มีการย้ายโรงเรียน และเด็กก็ไม่ได้ไปขึ้นโรงเรียนที่ไหนเพราะหนูคิดว่าเออบางทีอาจจะไปแล้วก็ไปอยู่อย่างมีความ
ได้ย้ายโรงเรียนไปขึ้นที่โรงเรียนไหน
แต่พอไปเช็คที่ให้โรงเรียนเช็คปลายทางให้

เรียนปีสองมีงานทำทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย

หนึ่ง เพื่อนเขาโรงเรียนเปิดเทอมเรียนไปสองเดือนสามเดือนแล้ว

สงสารก็คือเขาเป็นเด็ก ทั้งนั้นเลย ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าไปตกระกำลำบากยังไง

เมษาเพราะวันที่สองคือวัน ที่เห็นเป็นครั้งสุดท้ายใช่ปะ ฮะ

ถ้าจนถึงวันนี้เนี่ยหกสิบแปดวันแล้วนะ อันนี้เรานับให้ถึงเมื่อวานหกสิบเจ็ดวันที่ห้าชีวิตหายไปแบบไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นตายร้ายดียังไงอืม

นพดลเอาปืนจี้ห้าคนในรถตู้จริงๆหรือเปล่า

นพดลรับสารภาพว่าเอาปืนขู่ทุกคนจริง

เพราะผมได้รับการว่าจ้างมาให้ขับรถมารับทั้งห้าคน

ญาติญาติก็เลยเชื่อว่าตอนนี้นะทางน้าอุสาแล้วก็น้องเนี่ย
โดนขบวนการค้ามนุษย์หลอกจับตัวไปหรือเปล่า
ล่าสุดตำรวจก็ออกไหมจับผู้ร่วมขบวนการในแบงค์
แบงค์ที่เป็นแฟนของบีมนั่นแหละ
หนึ่งละอีกคนนึงคือปลา
ปลาคนที่แนะนำให้บีมรู้จักกับแบงค์
และอีกคนนึงที่จับมาเรียบร้อยแล้วคือนพดลคนขับรถตู้
ก็โดนข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปจากบิดามารดาและผู้ดูแล
ส่วนความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องตามกันนะคะ
ว่าจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมมาไหม
อยากให้ทั้งห้าชีวิตปลอดภัยนะคะ ครับ